พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้หน่อยค่ะก็เป็นเรื่องแปลกเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะคะก็อยู่ที่บ้านอยู่ดีแล้วก็ปรากฏว่าที่รอบบ้านเนี่ยคู่ขายไปก็เลยทำให้ที่ดินของตัวเองกลายเป็นที่ตาบอดคราวนี้ก็ไม่มีที่เข้าออกสิค่ะสุดท้ายเนี่ยนะคะบ้านหลังนี้นะคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้ใช้วิธีมุดกำแพงค่ะมุดกำแพงซึ่งเป็นรอยเก่

เส้นทางเดินไปทำงานปกติ จนปี หกสาม นายทุนก็มาซื้อที่ดินแล้วสร้างเป็นกำแพงอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นพอสร้างเป็นกำแพงปุ๊บก็เดินเข้าออกไม่ได้เหมือนเดิม เพราะที่ของเธอกลายเป็นพื้นที่ตาบอด ก็เลยมีการฟ้องร้องเพื่อขอทางเดิน แล้วศาลเนี่ยตัดสินเมื่อเดือนมิถุนายนเธอแพ้คดี นอืมะคะ เจ้าของที่ก็เอาลวดหนามมาปิดขึงทางเข้าออกทำให้เธอกับครอบครัวเนี่ย ไม่สามารถออก ครับ
ไปข้างนอกได้ แล้วที่ตรงนี้มันมาได้ยังไงไอ้ทางเข้าออกตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าสามเดือนก่อนค่ะมีสุนัขจรจัดมันขุดหลุม แล้วมันก็เข้าออกมาทางเนี้ยมันขุดหลุมแล้วมันก็มุดเข้ามา อืม มันมา เขาเลยเขาเลยเห็นไอเดียว่าอะถ้างั้น ขยายเพิ่มขยายเพิ่ม สาฮะ โอ้ย คือคุณวราพรจะบอกว่าเดิมเป็นทางหมาผ่านวันนี้คนต้องผ่านแล้ว โอ้ ครับ มีของเธอค่ะก็เลยใช้ช่องทางนี้เป็นทางเข้าออกแบบเนี้ยมุดเข้า มุดออก มุดเข้ามุดออกมาจนถึงทุกวันนี้ก็อึดอัดนะเจ้าของที่ อือ หือ
บอกว่า เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเจ้าของถ้าเจ้าของที่เนี่ยคือตรงนี้เป็นจุดที่สุนัขมันรอด ก็ถ้าเกิดว่าสามีใช้เป็นทางเข้าออกคือถ้าเจ้าของที่รู้ก็อาจจะไม่รู้จะโดนฟ้องร้องอีกหรือเปล่าอะค่ะครับ ครับ
ก็ไม่ได้ขายนี่ใช่ไหม เขาไม่ขายเขาก็ไม่ให้เดิน รักรักทำรักเดินรักเขาทุกอย่างแต่เขาฟ้องเขามีผิด อืม ทางเข้าออกบ้านที่ไม่เหมือนใครเลยจริงๆนะคะอันนี้คือมัน
มันก็เกิดขึ้นได้นะกรณีแบบนี้ขณะที่คุณสง่าค่ะซึ่งเป็นสามีของคุณวิมลเนี่ย
เมื่อสักครู่นี้ก็สาธิตให้เราดูนะเข้าออกบ้านยังไงในแต่ละทีก็เนี่ยค่ะใช้วิธีมุด
ใต้กำแพงแล้วยังพูดเลยนะคะบอกเนี่ยถ้าไม่ได้สุนัขจรจัดตัวนั้นก็ไม่รู้เหมือนกัน
ว่าจะใช้เส้นทางไหนเข้าออก แต่ถึงกระนั้นนะคะ ฝนตกน้ำขังไอ้ตรงนี้มันก็มีน้ำอะมันก็เข้าออกลำบากอยู่ดีนะคะ เพราะว่าเส้นทางเดิมที่
เนี่ยเป็นป่ากระถินก็กลัวว่าจะมีสัตว์มีพิษ อยากจะหาแนวทางนี้ทำยังไงถึงจะมีทางออกได้ค่ะ แต่ผมก็อยากจะได้มีทางออกผมจะได้อิสระว่าออกไป
จะแบกเครื่องมือออก ก็เดี๋ยวทางนู้นเห็น เดี๋ยวเจ้าของนี่เห็น
นั่นนั่งร้านที่ผมเอาเอาผ้าเต็นผ้าใบปิดไว้นั่นทางร้านผมซื้อมาหมื่นกว่าบาท
พอเสร็จงานแล้วผมเอามาเก็บ เอาผ้าใบปิดไว้ไม่มีรายได้ไม่มี
จริงๆให้ตายโหงตายห่า ผมเงินที่ผมมีอยู่ใช้อยู่ทุกวัน
ผมเอารถ มอไซค์พวกนี้ ไปจำนำไว้สองหมื่น
มันหมดก็ไม่รู้แล้วทีนี้
เนี่ยคุณผู้ชมค่ะที่ตาบอดจะเข้าจะออก

จริงเลยไม่ต้องตีความอะไรเลยนะคะหาทางออกจริง
สำหรับเรื่องนี้นะคะคุณเกรียงศักดิ์กลิ่นกลัด
ซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินคู่กรณีเนี่ยก็ชี้แจงแบบนี้ค่ะ เขาบอกว่า เออเออเขาว่าไงฮะ
เขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้ให้ครอบครัวในสง่าเดินผ่านเข้าออกนะ
มียอมให้ทำทางเดินกว้างหนึ่งเมตร
แต่ว่าฝ่ายนี้เรียกร้องพื้นที่สามเมตร
ก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวไปฟ้องร้องที่ศาล
สารตัดสินให้แพ้เขาก็เลยปิดทางออก

แล้วก็ที่ผ่านมาเคยมีในทุนมาขอซื้อที่ดินตรงนี้นะคะของนางวิมลเนี่ย
ตามราคาประเมินของกรมที่ดินก็คือ สอง ล้านสี่แสน
แต่ว่าเขาไม่ขายเพราะว่าต้องการขายสามล้าน
ก็ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายใช้เส้นทางไหนเข้าออก
จนเนี่ยเขาก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าใช้วิธีเข้าออกแบบนี้ค่ะ